ช่วงปีใหม่ ก็จะมีคนเตรียมกลับบ้าน เตรียมใช้เงินเตรียมซื้อของแน่นอน
ถ้าไม่พอต้องทำยังไง ไปโรงรับจำนำ ไปโรงรับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ช่วงเปิดเทอมช่วงปีใหม่ที่ต้องจับจ่ายซื้อของกันนะคะ ตอนนี้โรงจำนำอุดรธานี
เขาบอกเขาเตรียมเงินไว้บริการแล้วล่ะมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทเลย
แล้วประเด็นก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาจำนำได้ทุกอย่างเลยนะคุณ
อืม อะไรก็ได้เลยนะ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยนะคะสถานธนานุบาลหนึ่ง
เทศบาลนครอุดรธานีเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมเงินทุนหมุนเวียนไว้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทเลยค่ะ
จะได้รองรับประชาชนที่จะนำทรัพย์สินและของมีค่ามาจำนำ
จะได้นำเงินไปใช้จ่ายช่วงเทศกาลแห่งความสุขกันนะคะ นายสาธิตสันคำผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาลบอกว่า
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีเนี่ยสั่งการให้เตรียมเงินไว้อย่างเต็มที่
ตอนนี้มีประชาชนมาใช้บริการจำนำสิ่งของไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองรูปภัณฑ์ทองคำแท่งอัญมณีนาฬิกาเครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นเครื่องมือทางการเกษตรมาจำนำเท่าไหร่นักนะคะ
แต่ประเด็นคือมีของแปลกตากว่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีชุดเครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองที่เป็นของสะสมครบชุด
มีช้อน ทัพพี ขัน กาน้ำ เตารีดถ่านโบราณ กรรไกรตัดผมโบราณ แล้วก็ผ้าไหมค่ะ

เออซึ่งจะบอกว่าทรัพย์สินเหล่านี้อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะ

โดยสถานธนานุบาลเนี่ยเป็นของรัฐนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยถูกกว่าโรงจำนำเอกชน
คิดต้นคิดเงินต้นเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาท ดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อเดือนค่ะ
ถ้าเงินต้น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือน
ส่วนตัวจำนำก็อายุไม่เกิน สี่ เดือน ผ่อนผันได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ
แต่มีกฎอีกหน่อยค่ะว่าไม่รับจำนำทรัพย์สินจากพระภิกษุสามเณรและภิกษุณีนะคะ

พอถึงเวลาก็เอาไปถ่ายคืนนะฮะ